มาที่เรื่องของคอทุเรียนกันหน่อยทั้งสองท่าน

แกะเนื้อมาให้สิ เราจะได้เห็นสิเนาะเราจะได้เห็น

ก็คนชอบเพราะว่าทำให้เราเห็น
แล้วก็ยอมจ่ายถึงแม้ว่ามันต้องจ่ายแพงกว่าก็ตาม
แต่ว่ามันเชื่อมั่นมากกว่านะฮะ

ส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยคุณผู้ชม

รายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ ทุเรียนพันหมอนทองและก้านยาวภูใหญ่ๆ เนื้อสวยสีเหลืองน
วางเรียงสวยงามที่ขายแต่เนื้อไม่รวมเปลือก ถูกใจบรรดาคอทุเรียนที่สามารถเลือกชิม ทั้งแบบกรอบนอกนุ่มใน จะหวานมากหวานน้อย เลือกซื้อได้ตามใจ
ค่ะ เพราะถ้าซื้อเป็นลูกอาจกินได้ไม่ทั้งหมด เนื่องจากบางเม็ดเละ บางเม็ดแข็ง
ทุเรียนพันธุ์เด่นๆที่ได้รับความนิยม
นั่นก็คือทุเรียนพันหมอนทอง
ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาท

ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าได้บอกกับทีมข่าว

ราคาทุเรียนอาจจะปรับตัวแพงขึ้น

ระหว่างที่ผลไม้ทางภาคตะวันออกใกล้หมด
ขณะที่ผลไม้ทางภาคใต้กำลังจะเริ่มทยอยออกสู่ท้องตลาด
ทำให้ผลผลิตทุเรียนในช่วงนั้น
อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
เช่นเดียวกับรูปแบบทุเรียนเดลิเวอรี่
ที่ขณะนี้ก็นิยมแกะเนื้อ
เห็นภูทุเรียนสวยวางเรียงใส่กล่อง
ส่งถึงมือลูกค้าพร้อมรับประทานทันที

ที่จะส่งทุเรียนถึงบ้านภายในสามชั่วโมง
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้อตกนะคะเราได้สนองนโยบายของรัฐไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

ที่สามารถสั่งซื้อสินค้าที่มีคุณภาพบนเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
ที่สามารถส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าถึงบ้าน

หรือมีคุณภาพที่ไม่ถูกใจกับของลูกค้า

ตกก็สามารถจะเปลี่ยนให้ได้ถึงบ้านเลยค่ะ
เมื่อทำการสั่งทุเรียนเรียบร้อยแล้ว
จะมีทีมงาน โทรไป สอบถามความ ต้องการของ ลูกค้าอีกครั้ง ว่า แล้ว ก็โตมาด้วยหนึ่งตัวทั้ง
ต้องการทุเรียนแบบไหนเป็นพิเศษ
สำหรับการขนส่งถ้าน้ำหนักอยู่ที่ สิบ กิโลกรัม

แต่ถ้าเกิน ยี่สิบ กิโลกรัม จะใช้รถยนต์ สี่ ล้อค่ะ

ที่ขายอยู่ภายในตลาดองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร

นอกจากจะขายผ่านหน้าร้านร้อยละเจ็ดสิบแล้ว

คือเยอรมัน จีน และเกาหลี
แต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่กิโลกรัมละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท
เจ้าของร้านบอกว่าที่ขายราคานี้ได้
เนื่องจากเป็นสวนทุเรียนไร้สารพิษ
ไม่มีสารเคมีทุกอย่างมาจากธรรมชาติ
ขณะที่ลูกค้าส่วนใหญ่ยอมจ่ายเงินหลักหมื่นบาท

เพราะคิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป
โดยทางออตกประเมินภาพรวมการขายทุเรียนทั้งตลาดในปีนี้
เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วร้อยละสองร้อย
วัชลพงศ์ชัยงามถ่ายภาพ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวทรัฐทีวี รายงาน
คุณกระมวลวันเล่นมาทันยั่วแบบนี้นะ

ถึงแม้แพงก็ยอมใช่ไหมถ้ามันแบบว่าโอ้โหแบบผลมันอวบอิ่มสักขนาดนั้น
และได้อย่างที่เราต้องการบางคนชอบกรอบนอกนุ่มใน